ตอนนี้มีหนึ่งคลิปที่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมาก
คุณผู้ชมช่วยดูหน่อยว่าคนขับรถเขาไม่เห็นจริงเหรอ
ก็มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งวิ่งเล่นอยู่กลางถนนในหมู่บ้าน
มีรถคันหนึ่งก็ขับมาคนขับเป็นผู้หญิงนะฮะ
หันหลังอยู่สักพักรถชนโครมเด็กกระเด็นเลย

คนขับลงมาเดินตามเอาเงินให้ห้าร้อยบาทเหมือนจะให้จบเรื่อง
แล้วก็ไม่ยอมเดินตามไปบอกผู้ปกครองของเด็ก
แต่เด็กเนี่ยมารู้ผู้ปกครองรู้จากปากของเด็ก
แล้วก็เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดถึงได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น

ใช่แล้วดูน้องเดินกระเพกอะค่ะ
คำถามคือไม่เห็นจริงเหรอครับว่า
มีเด็กอยู่กลางถนนแบบนี้เนี่ย

เด็กเขาวิ่งตามเพื่อนเพื่อนขี่สกุตเตอร์ไปแล้ว
นำไปสองคนเด็กก็วิ่งแล้วก็หยุด

เบรกไม่เบรกเลยแหละไม่ชะลอด้วย
ปึ้งไปเด็กก็กระเด็นไปอย่างแรง

แล้วก็ลงมาดูอาการ
ของเด็กที่กระเพกไปนั่งข้างรัวบ้าน

มันเกิดขึ้นสามสิบเอ็ดธันวาคม

แต่ว่าไม่ใช่อย่างนั้นคุณผู้ชม

นำคลิปนี้ไปโพสต์พร้อมบอกว่า
หลานชายถูกรถชนในหมู่บ้าน
แต่คนขับให้หลานเพียงห้ามร้อยบาท

แล้วหลังจากนั้นก็ขับรถออกไปเลย

ไม่เดินตามเด็กว่าบ้านเด็กอยู่ที่ไหนไม่รับผิดชอบอย่างอื่นเพิ่มเติม
ให้แค่ห้าร้อยบาทนะฮะซึ่งครอบครัวบอกว่าแหมแม้คนขับจะให้มา
แค่ห้าร้อยบาทก็ตามแต่ว่าครอบครัวรู้สึกว่ามันเป็นการกระทำที่
มันไม่ถูกต้องนะครับ คือเหมือนจะแสดงความรับผิดชอบแต่
อันนี้ครอบครัวเขาบอกนะดูไม่จริงใจ เออนะคือถ้าเกิดจริงใจต้องเดินตามไปว่าบ้านอยู่ไหน
ไปหาไปหาพ่อแม่เด็กดีไหมอะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็ไม่ยอมรับผิดชอบกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมากกว่านี้
ชาวเน็ตก็เลยแบบโอ้โห จริงเขาก็บอกว่าคนชนควรจะรับผิดชอบ
ด้วยการไปพูดคุยกับพ่อแม่ผู้ปกครองดีกว่าดีกว่าการแค่ยื่นเงินแค่ห้าร้อยบาทแล้วขับรถไปเลยอะครับ
นะฮะหลายคนก็วิเคราะห์ถึงถึงการชนบอกว่ารถที่วิ่งมาทางตรงแบบเนี้ย
น่าจะมองเห็นเด็กนะไม่มองไม่น่าเป็นไปได้
และเชื่อว่าคนขับอาจจะก้มเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่อาจจะไม่ได้มองทางหรือเปล่าอะไรแบบนี้
เพราะถ้าเกิดเป็นคนขับรถปกติจังหวะแบบนี้ระยะเท่านี้
ต้องเห็นเด็กยืนอยู่แล้วเพราะมันค่อนข้างจะห่างพอสมควร
น่าจะบีบแตรน่าจะชะลอหรือว่าเบรกอะไรให้เด็กหลบไปก่อน ใช่
อะไรแบบนี้ แล้วเอาจริงถ้าเกิดว่าเป็นเส้นถนนในหมู่บ้านในซอยพวกนี้
ให้ใช้ความเร็วไม่เกินสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วอยู่แล้ว
เพราะเวลาที่มีเด็กอยู่ข้างหน้าหรือว่าวิ่งตัดหน้า
เอาเงินให้ห้าร้อยแล้วก็ขับรถไปเลย
ก็ฝากแล้วกันนะคนขับรถในหมู่บ้านช้าครับใจเย็นนะฮะ